ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดทั้งสิ้น

รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

นี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตนะครับ
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
คุณผู้ชมครับพลังแห่งความรักเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
ที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างในชีวิตรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ครอบครัวที่มีวิกฤตแล้วก็จะมากู้วิกฤตในวันนี้
อาศัยพลังแห่งรักเป็นแสงนำทางให้ทุกคนมีความหวังที่จะเยียวยาชีวิตของน้องกบ
ซึ่งกำลังต่อสู้กับโรคร้ายนั่นก็คือโรคมะเร็ง
เขาจึงต้องมาเวทีชีวิตในวันนี้เราไปชมภาพชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ฉันมีลูกสาวคนเดียว ตอนเด็กๆแกน่ารักมากว่านอนสอนง่าย
ซึ่งยายก็รักเขามาก ตอนนี้ เขาก็มีลูกสาวสองคนกำลังน่ารัก
แต่ไม่รู้ว่าเวรซ้ำกรรมซัดอะไรทำให้ลูกสาวเป็นโรคมะเร็งกระดูกอ่อน

ความหวังของเราแทบจะไม่มีเลย
ชื่อนางลำดวนศรีพานทองค่ะ
มีสามีชื่อนายสนอศรีพันทอง
ก็มีแม่ที่ชะลาภาพมากแล้วอายุแปดสิบปี
ชื่อนางทรัพย์ภูริสพันธ์
มีลูกสาวที่ป่วยเป็นมะเร็งกระดูกนี่อายุ ยี่สิบเก้า ชื่อเล่นชื่อลูกกบค่ะ
แล้วเขามีลูกสาวด้วยกันสองคน
ชื่อเด็กหญิงนิชดาอายุหกขวบ
แล้วก็น้องการ์ตูนอายุหนึ่งขวบหนึ่งเดือนค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพค้าขายค่ะ
ขายไส้กรอกกับไข่ทรงเครื่องตามท้องตลาดนัดค่ะ

ปกติจะไปขายคนเดียวแล้วมีแม่บ้านไปช่วยด้วย
เป็นบางครั้งบางทีก็แม่บ้านก็ออกคนเดียว
ก็ต้องอยู่ดูลูกดูหลานอยู่ที่บ้านด้วย
ก็บางวันก็ถึงพันมั่งไม่ถึงมั่ง

วันรายได้มันไม่พอกับรายจ่าย
หลังจากที่เขาป่วยทุกอย่างมันพลิกเลย
มันเหมือนเหมือนชีวิตเราตกเหวเลยค่ะ
แล้วปกติคนเราเช็ดตัวมันเหนียวตัวก็เลยชวนลูกว่า
เราอาบน้ำกันเนาะเรามันจะได้ไม่เหนียวตัว
ก็ได้ยินเสียงขันน้ำหล่น ก็เลย เข้าไปดู
แกก็นิ่งไป แกปวดจัดแล้วแกไม่มีกำลังขาที่จะเดิน
คือเขาประงาบประงาบแล้ว ก็ได้แต่บอกลูกว่าให้อดทนนะ
เดี๋ยวแม่เรียกกู้ภัยให้ถึงมือหมอหมอตรวจแล้วก็รีบระดมกันช่วย
หมอก็บอกว่าเกล็ดเลือดคนเรามันสามสิบกว่า
ตอนนี้ลงมาแค่ เจ็ดจุดห้า เองนะต้องให้เลือดด่วน
ก็คือพยาบาลเรียกไปคุยสองครั้งแล้ว
ว่า ถ้าใกล้ถึงเวลาป้าจะให้น้องเขาปะงาปะงาไปเอง
หรือว่าจะให้พยาบาลฉีดยาให้น้องเขาให้น้องกบค่อยๆหลับไปไหม
ก็เลยบอกกับพ่อว่าเนี่ยเขาถามแบบนี้แล้วนะพ่อว่าไง
พ่อก็ดุขึ้นมาว่าไม่ฉีด ถ้า ไม่ไหว
นาทีสุดท้ายลูกเขาสองคน น้องการ์ตูนกับน้องโซดา
แล้วก็ยายแล้วก็พ่อแม่ จะอยู่ในอ้อมกอดกัน
ถ้ายายตายแทนได้ยายปวดแทนก็เอา
ก็บอกกับหลานว่าถ้าปวดแค่ไหนถ้ายายยกมาได้
ยายยกเอาหมดคนเดียวไม่ให้หลานปวดหรอก
บางทีเราก็ต้องไปช่วยมาทำของล้างถาดมั่งล้างเตามั่ง

บางทีลูกทำไข่ดึกแล้วทำไมลูกไม่นอนสักที
ไปมองดูโอ้ลูกนั่งร้องไห้

ลูกลำบากมากนั่งร้องไห้ไม่นอน
บางคนเขาก็ว่ายายอายุแปดสิบแล้วมาเลี้ยงหลาน

แล้วหลานของเราเราก็ต้องเลี้ยง
เราก็เป็นห่วงก็บอกว่าแม่

ยายก็มาเป็นภาระให้เขาอีก
เพราะลูกเขาก็เจ็บอยู่หลานก็ยุ่ง
ว่างั้นนี่จะให้กูไปอยู่กับมึงจะไปอยู่ได้ยังไง

ไปก็เหมือนทิ้งพวกมันยามทุกข์ยามยาก
จะไปหนีไปสบายคนเดียวกูไม่ไปหรอก
แล้วกูไปแล้วมันจะทำอะไรกินกันได้
เพราะมันก็ดูแต่ลูกกันเกาะแต่ลูกอย่างนี้
กูอยู่กูยังหุงข้าวล้างชามให้พวกมันก็ยังดี
แต่พอมาบัดนี้รู้แล้ว
ว่าแม่ห่วงน้องเพราะอะไร

ลำบากแค่ไหนก็ต้องอยู่ตรงนี้

สู้ ให้อยู่ต่อไป
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ทำหารายได้เสริมอะจ้ะ

คือหน้ากระทงก็คือทำกระทงขาย
หน้าดอกไม้วาเลนไทน์ก็ทำดอกกุหลาบข

ทำงานหารายได้เข้าครอบครัวจ้ะ
ไม่อยากเป็นภาระให้พ่อแม่มาก

กำลังใจที่ให้เราสู้ต่อมาก็คือ

ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งยาย
ก็เลยอยากสู้ต่อไป
วันนี้ไม่ว่าจะไปวัดไหน

ถ้าลูกหายจริงผมจะบวชให้พรรษาหนึ่ง
ถ้าเรามีเงินสักก้อนหนึ่ง

เราจะหาทุกวิถีทางให้หมอรักษาเราให้ได้

ไม่อยากให้คนหนึ่งคนใดหายจากไปไหน

ให้เขาอยู่กับลูกให้นานที่สุด

อิทธิภัณฑ์
อิทธิภัณฑ์

ที่ครอบครัวของคุณแม่ลำดวน
ต้องมาในรายการเกมต่อชีวิต
เพราะว่าครอบครัวของเขากำลังประสบกับวิกฤต
คนที่เขารักที่สุดกำลังจะจากเขาไป
วิถีทางใดก็ได้ที่จะยื้อลมหายใจของลูกสาวที่รัก
ให้อยู่กับพวกเขาได้นานที่สุดนะครับ
วันนี้จริงแล้วคุณกบเนี่ยจะต้องมาบนเวทีแห่งนี้ด้วย
แต่วันนี้น้องไม่ไหวแล้วจริงนะครับ
ก็คือต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ขณะเดียวกันกับที่คนในครอบครัวมาในวันนี้
แต่จิตใจของเขาก็คงเป็นห่วงน้องกบที่อยู่ที่โรงพยาบาลครับ

เก่ง

เข้าใจว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
แม่จ๋าทำใจดีไว้ก่อนนะครับ
อาการน้องเป็นยังไงบ้างครับในตอนนี้
ตอนนี้น้องอาการไม่ดีเลยค่ะ
ตอนนี้น้องต้องใช้เครื่องออกซิเจนช่วยตลอด
ลา แล้วน้องก็เดินไม่ได้หลายวันแล้ว
หมอต้องให้ยาแก้ปวดชนิดรุนแรง
เม็ดทั้งน้ำแล้วก็ฉีดทุกสี่ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งน้องก็จะปวดทรมานอยู่ตลอดเวลา
ต้องอยู่กับความเย็นตลอด
โทษ
ลูกเขารู้หมดเลยใช่ไหมครับ

เราไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง
ว่าวันหนึ่งเขาจะไม่มีแม่
แม่เคยพูดกับเขาโซดาฟังแม่ด้วยนะ
ก็จะบอกว่าต่อไปนี้เราจะอยู่กันห้าคนนะลูก

คือคุณทวดคือแม่ดวน
แล้วก็น้องโซดาแล้วก็น้องการ์ตูน

ซึ่งแม่อธิบายไม่ได้จริง
เขาก็ไม่ยอมค่ะในความคิดของเด็กหกขวบ
เขาก็บอกว่าแม่ดวนต้องยกขึ้นมาอีกนิ้วนึง

แม่ก็พยายามพูดว่าจะมีคุณทวด
มีพ่อนอกมีแม่ดวนมีน้องโซดาน้องการ์ตูน

เท่าที่เขาวาดได้เด็กหกขวบอะค่ะ
มาวาดคนนี้แม่ดวนคนนี้ยายทวด

แม่ก็ไปไหนไม่ได้ต้องอยู่กับหนู
แม่จ๋าย้อนไปสักนิดนึงว่า
จริงแล้วเนี่ยเรามารู้ว่าน้องเป็นโรคร้ายเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ต้นเดือนกรกฎาปีหกศูนย์ค่ะ

เห็นบอกว่าพอรู้ปั๊บนี่ก็คือเป็นขั้นที่สี่แล้ว
ก่อนหน้านี้ไม่มีอาการเตือนไม่มีอะไรเลยเหรอครับ

ต้นเดือนกรกฎาเขาบอกว่าแม่หนูเอาลูก

เอาลูกกินนมแล้วแม่มันมีก้อนเนื้อนะมันมีก้อนเนื้อวิ่งไปวิ่งมาแล้วหนูปวดหลัง
ก็เขาพูดคืนนี้พรุ่งนี้ก็เอาเขาไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
ก็ไปเอ็กซาเรย์หมอก็บอกว่ามันมีก้อนเนื้อนะ
มันโตเท่าลูกมะนาว สามจุดสี่ เซนนะคะ
เขาก็ส่งเราไปอันเตอร์ซาวน์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านอีกเหมือนกัน
ทีนี้เขาก็ส่งเข้าจังหวัดเลยแม่ก็ทนไม่ไหว
ก็ขอย้ายไปเรื่อยจนครบเจ็ดโรงพยาบาลนะคะคุณ
ไปได้ข้อสรุปที่โรงพยาบาลไหนครับแม่
สรุปที่โรงพยาบาลลบบุรีค่ะศูนย์มะเร็งเลยค่ะ

เป็นโรงพยาบาลสุดท้ายที่เจ็ดนี่เลยใช่ไหมครับ

คุณพ่อเห็นบอกว่าพ่อมีน้องกบอยู่ด้วยเมื่อก่อนนี้

ก็จะช่วยกันสามแรงแข็งขันถูกไหมฮะ

กบเป็นคนที่ขยันมากและเป็นลูกที่ดีมากที่
ที่ผมสะท้อนใจไงว่าทำไมเหตุการณ์แบบนี้มันต้องเกิดกับคนดี
คนที่ขยันทำมาหากินช่วยกันสามแรงแข็งขันก็ยังมีรายได้อยู่

แต่พอน้องมาป่วยปั๊บนี่ก็คือเงินที่เก็บหอมรอมริบเอาไว้ก็ต้องมาเป็นค่าใช้จ่าย

แล้วเป็นหนี้ที่มาตรวจเจอนี่ก็คือมันระยะที่สี่แล้วด้วย

เพราะฉะนั้นมันขั้นรุนแรงมาแล้ว
เราก็เลยหยุดการรักษาไม่ได้ต้องรักษาต่อเนื่องและต้องเดินหน้าสู้กัน

แล้วแม่เอาเงินมาจากไหนที่มารักษาน้อง

ขายรถยนต์ไปหนึ่งคันซึ่งเรายังต้องส่งอยู่
ซึ่งรถคันนี้ก็มีที่มาที่ไปด้วย

เราต้องทำมาหากินรถจะเป็นแขนขาของเรา
แล้วก็มีทองอยู่สองเส้นคือมีอะไรที่ขายได้แม่เก็บขายหมดค่ะ

เพราะเรามีลูกสาวคนเดียวจริง

ตอนนี้ในใจของแม่รู้สึกยังไงบ้างทุกข์แค่ไหนครับ

เคยกินข้าวกับน้ำปลาก็เคย
เคยเอากระดาษหนังสือพิมพ์ปูนอน

คือจะบอกว่าทุกข์เพราะความจน

แต่ทุกข์ที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องลูก

อยากเป็นเองอยากให้เขาอยู่กับลูก
เด็กตัวน้อยหนึ่งขวบหนึ่งเดือนเนี่ย
ไม่รู้ว่าใครจะประคองเอาไว้ให้
แล้วยายก็แปดสิบแล้วไม้ใกล้ฝั่ง
ไม่เคยได้พักเลย
แม่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวรให้ยายกี่ชาติ

ยายจ๋า ยายเห็นลูกสาวยายร้องไห้บ่อยไหม
บ่อยค่ะแทบทุกวัน
ยายจ๋า ถ้าน้องกบเขายังดู ดูอยู่ในตอนนี้

ไวอยากให้มีคนช่วยรักษาเขาให้หาย
ก็มีหลานคนเดียว
ดำดวนก็มีลูกคนเดียว จริงๆแล้ว
สมควรนี่คืออยู่ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันใช่ไหมคะ

ก็อยู่กับครอบครัว ก็อยู่กับครอบครัว
เห็นน้องมาตั้งแต่เล็กแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ?
ยายเขาก็เลยบอกว่าเองมีลูกผู้หญิงเยอะ

เองผูกแขนเอาทำลูกซะว่างั้น

สงสารใครมากที่สุดครับในบ้านหลังนี้
ณตอนนี้สงสารลูกกบมากที่สุด
เพราะว่าเขายังมีห่วงลูกเล็กอีกสองคน
เพราะต้องยังกินต้องใช้อยู่
แล้วก็ยายที่ลำบากมาก
แล้วหนี้สินในการรักษาน้องเป็นยังไงบ้างครับเห็นบอก
ว่ามีหนี้กันอยู่ด้วย ส่งบ้านค่ะ
ส่งบ้านส่งรถอยู่ครับ ส่งบ้านส่งรถ
เห็นบอกมีคำพูดของพ่ออยู่คำหนึ่งที่บอกว่า หนี้ตรงนั้น
เดี๋ยวยังไงยังพอส่งกันได้ แต่ลูก ก็คือต้องรักษากันไว้ก่อน
ครับ เพราะลูกหาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว

นี่ก็คือความหวังหนึ่งที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้
จ๋าถ้าเผื่อว่าวันนี้สามารถตอบคำถามได้หมดถูกทั้งสี่ข้อ
แม่จะเอาเงินทุนนี้ไปทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกครับ
ไปยื้อชีวิตลูกไว้ก่อนค่ะ
คือสมบัติชิ้นเดียวและชิ้นสุดท้ายในชีวิตนี้ที่แม่มีอยู่ครับ

เราอาจจะฝืนโชคชะตาที่ฟ้าลิขิตเอาไว้ไม่ได้นะครับ

เราทำได้นั่นก็คือทำเพื่อคนที่เรารัก
ทำอย่างไรก็ได้ให้เขาอยู่อย่างมีความสุข
ผมคิดว่าน้องกบก็คงอยากจะอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณแม่ลำดวนจากจังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพราะถ้าถูกสี่ข้อในวันนี้จะสามารถรับเงินทุนไปต่อชีวิต
และช่วยชีวิตของน้องกบเอาไว้ได้ครับในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ยายครับ น้องกบเกิดยายไปอยู่ด้วยไหมครับ?

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือน้องกบ เกิดวันอะไร

ยังไม่ได้อ่านตัวเลือกเลย